เกษตรทำเงินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มเลี้ยงควายไทยนะคะ
มีลักษณะเด่นที่สวยงามมากอยู่แล้ว

เกษตรกรเขาดูแลควายงามพร้อมส่งขาย
และสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวมากน้อยขนาดไหน
ติดตามกับช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

สวยงามจนได้รับรางวัลการันตีมากมาย
ก็เจ้าควายไทยพันสายอุดรตัวนี้แหละครับ
ที่มีลักษณะเด่นสวยงาม
ได้รับโล่รางวัลมาแล้วทั่วประเทศ

ชื่อโพแทนครับเป็นรูปของปักษา
ปักษาก็เป็นลูกของเพชรอุดร
เจ้าโพเฮียเนี่ยเคยไปประกวดที่ชนบุรี
ตัวนี้ได้ที่สามประกวดควายสวยงาม

มูลค่าของควายไทยก็ไม่ธรรมดานะครับ
ปัจจุบันเจ้าโพแทนยังเป็นพ่อพันธุ์หลักในฟาร์มด้วยครับ
ชาวตลอดข่าวมาที่ฟาร์มเลี้ยงควายไทย

เจ้าของฟาร์มก็คือร้อยตำรวจเอกโกศลศิลา

ตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทร

จากหนุ่มที่เคยเลี้ยงควายกับพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กนะฮะ
แต่พอโตเป็นตำรวจแล้วทำไม
ผู้กองหลอดถึงเลือกเปิดฟาร์มควายล่ะครับ
มองหาอาชีพอาชีพเสริมนะครับ

มันเป็นสินค้าส่งออกยังต่างประเทศได้นะครับ
อันดับที่สองก็คือควายเนี่ยเป็นสินค้าที่เราตั้งราคาได้เอง
อันดับที่สามก็คือเราสามารถต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ไปได้เลย
ผู้กองหลอดเขาใช้เวลาวันหยุดในการดูแลฟาร์มควายนะครับ
และภายในฟาร์มก็มีควายทั้งหมดสิบสี่ตัว
จ้างคนมาช่วยดูแลหนึ่งคน
ส่วนพ่อแม่พันธุ์ควายเนี่ย
ก็ได้มาจากตัวคุณพ่อคุณแม่และขยายพันธุ์เรื่อยมาครับ
ควายในฟาร์มผู้กองหลอดจะตกลูกประมาณ ห้าถึงหก ตัวต่อปีนะครับ

เพราะมีแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์ที่เพียงพอในการขยายพันธุ์ครับ
ผู้กองหลอดยังอนุรักษ์ควายไทยไว้ด้วยใช่ไหมครับ
มันเป็นอะไรที่เราสามารถ
เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้
ถึงแม้ผมรับราชการนะครับ
ความที่เราเป็นมียศถาบรรดาศักดิ์มันก็จบที่ตัวเรา
แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงควายเนี่ยมันจะเป็นมรดกตกทอด
ให้กับลูกให้กับหลานผมและประเทศของเราด้วย
เลี้ยงควายสวยงามจนได้รับรางวัล
พร้อมขยายพันธุ์สร้างรายได้งามราคาหน้าฟาร์มนั่นเหรอ
เริ่มต้นที่ตัวละห้าแสนบาทจนถึงสามล้านบาทเลยนะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ